ว่าเมื่อก่อนแบบลงบ่อยแล้ว เดี๋ยวนี้ก็แบบคือเบื่อด้วยอะค่ะ
ยวทะเลมากด้วยค่ะ ก่อนหน้านั้นช่วงเดือนเมษาก็ฉ่ำมากแบบไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยกลุ่ม
จริงก็ไม่ถี่นะแค่สองสองครั้งเองก็

คนใช่ อืมเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ ดีค่ะก็เป็นแบบ

ก็สลับกันถ่ายก็ใช้แบบกล้องมือถือ
ไม่ยิบว่าพอจริงๆแล้ว
พอมีแฟนอะแต่งตัวเรียบร้อยขึ้นด้วย
เวลาไปกับเพื่อนก็อาจจะแบบดูแฟชั่นดูสนุกหรือโชว์อะไรอย่างงี้มากกว่า

บายเราก็ไม่ไม่ได้มานั่งแบบถ่ายรูปอะไรเยอะแยะ

เราอะค่ะใช่ ค่ะ อืม อะกับข่าวที่เราเห็นไปแล้วหลายๆคนคิดที่ เราเราเอาของพี่

คนก็แบบเข้าไปดาวประมาณว่า

เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าด้วย
เราก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถตีความออกมาได้เป็นแบบนั้นนะเนาะ
ก็คือเราอยู่บนเกาะใช่ไหมคะ
เราก็ใส่ชุดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรชุดกระโปรง
เวลาเราว่ายน้ำเราก็ลงไปว่ายน้ำในชุดบิกินี่
แล้วทีนี้พอเราตัวเปียกแล้วเราจะตากชุดว่ายน้ำ
เราก็ต้องถอดชุดว่ายน้ำมาตากแดดใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนที่เราถอดเราไม่ได้เหมือนไม่ได้แก้ผ้าอยู่

เราก็ใส่เดรสตัวที่เราใส่มาในขณะที่เรากำลังตากชุดว่ายน้ำอยู่ค่ะ
ข่าวเราค่อนข้างงงเพราะว่าเป็นเพราะเราไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือไง ใช่
ใช่ยิปเป็นคนลงรูปเราไม่ค่อยไม่ค่อยกลับไปดูอะค่ะ
แล้วด้วยความที่ว่ารูปนั้นเป็นรูปที่ไม่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นประเด็นได้ด้วย
ก็ยิ่งเป็นลูกที่ไม่ได้เช็คก็คือลงแล้วก็ผ่านไปเลย
เราอาจจะต้องมีกลับไปเช็คบ้างว่ามีมีเหมือนแบบกระแสหรืออะไรแบบแรงหรือลบหรือเปล่า
แต่ด้วยความที่รูปนั้นไม่มีตัวยิปอยู่ด้วยซ้ำแล้ว

ทำงานดึกขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาเขามีเวลาเขาก็ไปรับไปส่งอะไร
เขาก็เริ่มเหมือนเจอคนที่กองหรือว่าเขาก็จะเห็นวิธีการทำงานของเรามากขึ้น

หาตัวยากไหม ปรับตัวเหรอ
คะจริงๆแล้วเขา คือยิปโชคดีมากค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาโอเคกับความเป็นเราหรือสิ่งที่เราทำเขาให้อิสระกับเรามาก
คือเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทุกอย่างมันก็เลยดำเนินไปด้วยความแบบสบายใจแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก
ตัวคุณพ่อล่ะยังเลิกห่วงพวกเราอยู่ไหมยังห่วงไหมหรือว่า คุณพ่อโอเคค่ะ
พ่อโอเคเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะเริ่มเหมือนกับเป็นแฟนกัน
เขาก็เหมือนเข้าไปแนะนำตัวเองเลยว่าเออเขาชอบลูกสาวนะ
คือคุยเป็นคือเออเราว่ามันน่ารักอะค่ะเขาให้เกียรติเราแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวเราด้วย